แต่ทีนี้มาถึงกรณีของคุณนวัด

เป็นห่วงบอกว่าพี่นวัดพักก่อน
คือตอนนี้รักษาตัวเกี่ยวกับโควิดอยู่
ครับแล้วก็ใส่เครื่องแบบนี้นะ
แต่เมื่อวานโอ้โหพี่นวัดหน้าแดงหน้าดำเลย
เดือดสุดเลยออกมาพูดแบบขึ้นมึงขึ้นกูเลยเหมือนกัน

ความร้อนแรงในการไลฟ์สดเมื่อคืนนี้
ที่ดันเอาแฮชแท็กนวัดอิสระไกรศีล
พุ่งติดท็อปชาร์ตทวิตเตอร์
นั่นก็คือประเด็นที่เขาบอกว่าเขาโดนไล่ออกจากโรงพยาบาล
ทั้งที่การรักษายังไม่เสร็จสิ้น

ในช่วงหนึ่งคุณนวัดได้ไลฟ์สดทั้งน้ำตา
ระบายความอัดอั้นตันใจที่ถูกหมอท่านหนึ่ง
ไล่ออกจากโรงพยาบาลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วพี่นวัดก็บอกว่าความดันโลหิตโหพุ่งสูงกระฉูด

จากก่อนหน้านี้คือความดันปกติ

บอกว่าหมอคนดังกล่าวที่มาไล่
พี่นวัดก็ว่าเป็นหมออะไรนะขนมหวานสักอย่างหนึ่งนะ
เรารู้กันดีว่าทางการเมืองเขาเรียกอะไรอย่างนี้นะฮะ

บอกว่าจะให้คนมาติดกล้องวงจรปิดไว้ในห้องเลย
เพื่อจะคอยมอนิเตอร์คอยสอดส่องดูนวัด
อยู่ตลอดเวลาว่าทำอะไร
เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณนวัดยังพูดอีกนะครับ
บอกว่าหมอนกหวีดหรือหมอขนมหวานอะไรเนี่ย
โทรมาให้เขาออกจากโรงพยาบาลทันที
พอผมสวนกลับไปบอกว่าไปไม่ได้

ทางหมอนกหวีดก็ข่มขู่เขาด้วย

บอกว่ามึงเป็นใคร
มึงขึ้นกูนะฮะมึงเป็นใครนะครับ
บอกว่ามันเจ็บยิ่งกว่าอกกลัดหนองซะอีก
ที่โดนไล่เหมือนหมูเหมือนหมาแบบนี้
ซึ่งในตอนหนึ่งที่พี่นวัดเขาไลฟ์นะ
เขายังบอกด้วยถ้าอาการดีขึ้นเมื่อไหร่

จะแจ้งจับนายยกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน
โอ้ประมวลเสียงความดุเดือดของพี่นวัด

ขอโทษนะ กูยังต้องเยี่ยวอยู่กับที่อะ มึงเป็นหมอเฮงซวยแบบไหน ฮะ มึงจะทำอย่างนี้กับกู ไอ้นกหวีดมึงทำลายความสุขของคนไทย
นี่ฮะคือปล่อยโฮกลางไลฟ์เลยนะครับ
แต่ว่าประโยคนึงที่พี่นวัดเนี่ยพูดในไลฟ์สด
บอกว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตยากก็ต้องยอมรับ
แต่เราอย่าไปโทษโรงพยาบาลอย่าโทษหมอทุกคน
มันเป็นสอดอแค่บางคน
มันบ้าและเอาความบ้าออกจากตัวไม่ได้
ซึ่งหมอคนดังกล่าวก็ไม่เคยมารักษาเขาเลย
แต่กลับมาไล่กลับบ้านซะงั้นนะครับ
เรื่องนี้ความคิดเห็นของคนในเน็ต
ก็เป็นสองฝักสองฝ่ายเหมือนกัน

แล้วก็ไปฟาดกลับทางหมอที่มีการไล่พี่นวัดเนี่ยนะฮะ
อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าขอขอความจริงหน่อยได้ไหม
ว่าตกลงหมอมาไล่เพราะอะไร
หรืออยากฟังจากทางหมอของโรงพยาบาลที่พี่นวัดรักษาตัวอยู่เนี่ย
ว่าใครมาไล่หรือว่ามีเหตุผลอะไร
หรือยังคงจะรับรักษาตัวพี่นวัดต่อ
เพราะจริงพี่นวัดมีกำหนดว่าจะออกจากโรงพยาบาลนี้

เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นนะฮะเป็นประเด็นที่ทางโลกโซเชียลเนี่ย
เขาก็บอกว่าบางทีพี่นวัดก็เกินไป
โซเชียลบางกลุ่มก็บอกว่าสงสารและเห็นใจหมอ

เพราะเมื่อวานมีการแชร์ไลฟ์ของพี่นวัดเนี่ย
ไปไหนต่อไหนไปเยอะไปแยะแล้วนะฮะ